เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุตำรวจจ่อยิงขมับตัวเอง
และจุดที่เกิดเหตุคือที่โรงพักค่ะที่สนทองหล่อนะคะอาการเนี่ยสาหัสเลย
ซึ่งก็ทางผู้กำกับบอกว่าน่าจะมาจากความเครียด
เพราะว่าอีกสามวัน สองสามวัน ตำรวจนายนี้จะต้องไปขึ้นศาล
คือมีปัญหาส่วนตัวมีคดีส่วนตัว
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ตำรวจยิงขมับตัวเอง
เกิดขึ้นที่ห้องสอบสวนของสนทองหล่อ
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นห้องสอบสวนชั้นล่าง
แล้วจากการตรวจสอบบนโซฟาก็พบร่างดาบตำรวจกิตติวุฒิชูหนู
อายุห้าสิบเอ็ดปียังใส่เครื่องแบบตำรวจอยู่เลยบนโซฟานี้ค่ะ
มีแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ศีรษะด้านซ้าย
เลือดไหลนองโซฟาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนก็ทำให้ได้ทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยปฏิบัติหน้าที่
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนเวรประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก็คือช่วงเที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเดินมาปิดไฟบริเวณห้องรับรองผู้บังคับบัญชา

ตอนนี้ทีแรกเดินออกไปสูบบุหรี่ด้านนอกแล้วเดินเข้ามาก็ปิดไฟ
พอปิดไฟเสร็จแล้วก็เข้าไปนั่งพักบริเวณเก้าอี้ที่โซฟา

เหมือนเข้าไปนั่งพักนั่งคิดอะไรอยู่นะ
ใช่แต่หลังจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วพอไปตรวจสอบก็เห็นว่ามีเลือดไหลออกมาจากขมับ
มือซ้ายถือปืนพกประจำกายแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ

พบหัวกระสุนนะคะตกอยู่บนรางเลื่อนประตู
ตอนที่ไปเจอเมื่อคืนนี้ดาบตำรวจกิติวุฒิยังหายใจอยู่
ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
และจากการสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่ง
ผู้กำกับการสอนอทองหล่อเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับยังบอกอยู่เลยว่าช่วงค่ำนั่นน่ะ
ผมกับดาบตำรวจนายนี้ยังนั่งดูฟุตบอลกันอยู่เลย
แล้วก็ยังคุยปกติแต่ว่าตัวของผู้กำกับเนี่ย

แล้วก็พอหลังจากที่ขับรถออกไปจากสอนอปรากฏว่า
มีผู้ใต้บังคับบัญชาก็โทรรายงานว่า
ดาบตำรวจนายนี้ยิงปืนยิงตัวเองนะคะ
ซึ่งก็น่าจะเกิดจากความเครียดเพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนนี้ค่ะจะต้องเดินทางไปขึ้นศาล
เนื่องจากตกเป็นจำเลยคดีเกี่ยวกับบัตรเครดิต
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความเครียดนี้หรือเปล่า

ส่วนตอนนี้อาการก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์
อยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์พยายามยื้อชีวิตอยู่นะคะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตำรวจฆ่าตัวตายจะถูกมองไปว่า
เรื่องของความเครียดในการทำงานนะครับ
ในตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ของตำรวจนี่แหละนะฮะ